ที่ระยองเนี่ยคุณผู้ชมมันมีเหตุการณ์หนึ่งคือ
เวลาเรารายงานความสูญเสียหรือว่าความเสียหายของชาวบ้าน
อีกหนึ่งภาพที่เรามักจะได้เห็นคือการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่เขา
ปรากฏว่ากู้ภัยครับจะเข้าไปช่วยผู้ป่วยติดเตียงนะในบ้าน
ปรากฏว่าตัวเขาประสบเหตุซะเองฮะ
กู้ภัยเขาจะไปช่วยชาวบ้านที่หมู่สามตะบนวังว่าริมถนนสุขุมวิทย์
จุดนี้น้ำไหลแรงครับ กู้ภัยจุดหน้าโรงพยาบาลแกลงชื่อพี่บุญส่งนะ
พี่บุญส่งในฝากระแสน้ำจะไปช่วยผู้ป่วยที่ติดอยู่ในบ้าน
ปรากฏกำแพงบ้านมาถล่มทับร่างพี่บุญส่งไปฮะ
พี่เขาจมน้ำนานกว่า ยี่สิบ นาทีเพื่อนๆกู้ภัยต้องมาช่วยออกมาได้
แต่ว่าพี่บุญส่งก็หมดสติไปแล้วครับต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลแกลง
แล้วตอนนี้เอาใจช่วยจริงพี่อาการเขาน่าเป็นห่วงเลยนะฮะ
ขณะเดียวกันครับเจ้าหน้าที่กู้ภัยคนอื่นก็ต้องช่วยคนแก่ช่วยผู้ป่วยติดเตียงที่อยู่ในบ้านนี่ฮะ
ต้องอุ้มมาแบบนี้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ก็ช่วยเหลือด้วยความทุลักทุเลครับ
อุ้มหนีน้ำขึ้นมาบนรถบางจุดกระแสน้ำแรงนี่เขาต้องใช้เชือกผูกแบบนี้ฮะ
จับเอาไว้จับเอาไว้ไม่ให้ถูกกระแสน้ำพัดไปแล้วค่อยๆแบกนี่แบกขึ้นขี่หลังมาเลย

กลัวไงกลัวไฟมันจะดูดไฟมันจะช็อต

แต่กว่าจะช่วยผู้ป่วยติดเตียงออกมาได้ก็ทุลักทุเลเหมือนกันครับ
เพราะว่าน้ำท่วมสูงต้องยกผู้ป่วยใส่เปรย์
แล้วก็ลงเรือแล้วค่อย นำ ขึ้นมาขึ้นรถครับพาไปพัก ยังจุด ปลอดภัยฮะ ใช้ สมมุติว่าเป็นอย่างนี้เอา วางไว้
จากน้ำที่มันท่วมสูงในจังหวัดระยองเนี่ย คุณผู้ชม ชาวบ้านเขา ให้ข้า ออกทาง ก่อนอย่าเพิ่งรอคน

อันนี้เขารายงานอะไรเขาประกาศอะไรคุณผู้ชม

สวัสดีครับ วันนี้ผมประกาศขายบ้านหลังหนึ่งครับ น้ำไม่เคยท่วมครับ
ขายราคาถูกๆสามล้านห้าแสนบาทครับ อยู่ที่ตำบลกระเฉดอำเภอเมืองระยองครับนี่ครับ
โอ้โหน้ำไม่เคยท่วม ยังไงนะ เออ เออ ขายบ้านกันเลย
ขายบ้านเลยพี่น้ำแข็งพี่เบิร์ตนะฮะ สามล้านห้า ครับ
ใครสนใจติดต่อพี่ธีรพลหรือว่าชื่อเล่นชื่อพี่เปเป้นะ
ก็ บ้านวิวน้ำ เออริมน้ำ ติดต่อไม่ได้ บ้านวิวน้ำ แต่น้ำแรงเหลือเกิน
ผ่านหน้าบ้านแรงขนาดนี้ไม่ไหวนะ เออหรือว่าอาจจะไม่ได้แค่ผ่าน
จะเข้าไปในตัวบ้านแล้วด้วยก็ได้พี่ น่าจะน่าจะ แต่พี่ธีรพลเขาพูดไว้ประเด็นหนึ่ง
อันนี้โอ้ฟังแล้วสะดุ้งเลยนะ ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นกับบ้านเขาเนี่ย ยังไงฮะ
มันมาจากอะไรรู้ไหมพี่เบิร์ตพี่ มาจากการบริหารของรัฐบาล ไม่ใช่แค่ชุดนี้ ครับ
ทั้งชุดปัจจุบันและในอดีตด้วย ก็ทำให้บ้านพี่เขาเดือดร้อนแบบนี้ไง ค่ะ
ต้องมาขายบ้านหนีน้ำท่วมแบบเนี้ย แล้วเขาบอกว่าจะเห็นนะว่าน้ำแรงมาก
ท่วมถึงในตัวบ้านสูงถึงเอวอะข้าวของเสียหายเกือบหมดเลย ค่ะ
ก็เลยต้องมาประกาศขายบ้านแบบนี้โอ้โห สะเทือนใจแทนพี่เขาเลยนะ ค่ะ